ท่านผู้ชมครับมีร้านขายของชำอยู่ร้านหนึ่งที่อยู่ที่หลังวัดเปรมประชาในปฐุมธานีนะฮะ
คุณยายเนี่ยอยู่กับเด็กสี่คน มีคนร้ายคนหนึ่งบุกเข้ามาเนี่ยจะจี้ชิงทรัพย์
นะฮะเอามาเตือนกันนะครับว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ

ถือมีดมาด้วย ลักษณะแบบนี้นะครับมีเด็กเด็กอยู่นะฮะ
นี่พยายามจะไปเอาสร้อยเขา นะ สุดท้ายตัดสินใจเดินหนีไปนะครับ
คนร้ายที่ใส่เสื้อสีขาวฮะใส่แมสปิดบังใบหน้าด้วยนะครับ
ทีแรกก็ทำทีเป็นลูกค้าเข้ามาก่อนแล้วก็ชักมีดออกมานะฮะ
ชักออกมาจากเอวนะฮะมีดนี่เล่มยาวเลยนะครับ
ขู่คุณยายเจ้าของร้านบอกให้เอาเงินมาให้ ยายก็ตั้งสตินะครับ
พยายามพูดคุยด้วยดีดีเพราะว่าเป็นห่วงเด็ก
เด็กเด็กเนี่ยมีอยู่สี่คนนั่งนั่งนอนกันอยู่เนี่ยฮะ
ยายก็กลัวว่าเด็กจะเป็นอันตรายนะครับพยายามบอกคนร้ายให้ใจเย็น
ทวงเวลาด้วยแหละ ทวงเวลาให้คนในบ้านเนี่ยเผื่อจะออกมานะครับ
สุดท้ายเด็กที่เขานั่งเล่นเกมกันอยู่นั่งนั่งนอนกันอยู่
เริ่มหันมามองนะ แล้วก็มีคนร้ายที่พยายามจะบุกประชิดตัวยาย ค่ะ
คนร้ายเหมือนกับรู้ตัวว่าเริ่มมีคนเห็นหลายหลายคนนะฮะ
แม้จะเป็นเด็กก็ตามนะครับจะเอามือเอื้อมไปจะไปคว้าสร้อยยาย นะ
คว้าไม่ได้ก็เลยเดินหนีไปนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำหลังวัดเปรมประชา
ตำบลบางภูนอำเภอเมืองปฐุมธานีนะครับ
เราได้ไปเจอคุณยายนะฮะคุณยายที่อยู่ที่ร้านนี้ฮะ
คุณยายบุญส่ง จินตนานุษย์นะครับนี่ร้านตรงนี้นะครับ
เด็กในซอยเนี่ยมานั่งเล่นเกมในร้านอยู่สี่คนแล้วคนร้ายก็เข้ามาคนหนึ่งผู้ชายมาซื้อบุหรี่ซองหนึ่ง
ยายหยิบบุหรี่ให้พอหยิบให้ชักมีดออกมาขู่นะฮะ
บอกให้ส่งเงินมายายบอกไม่มีถอยหลังหนี
มันก็เดินตามเอามือเนี่ยจะมาคว้าที่คอจะเอาสร้อยหนักสองบาทของยาย
สุดท้ายหลบทันนะครับร้องตะโกนให้คนช่วยมีเพื่อนบ้านวิ่งออกมาพอดี
คนร้ายก็เลยวิ่งออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่

เขา แล้วเสร็จแล้วพอเขาส่งตังมาแล้วมันก็เอามีดมาจี้เอาตังมา ฉันก็เลยว่ามันบอกมึงจะขอกูดีๆได้ไหมขอดีๆกูก็จะให้ เสร็จแล้วเขาบอกเอาตังในเก๊มา อ่า ครับอ่าอืม
หมดถึงก็บอกไม่มีไม่มีแล้วทองมาบอกฉันก็บอกกูไม่ให้แล้วฉันก็ถอยหลังไปแล้วฉันก็

รถคนร้ายได้นะครับเผื่อใครพบเห็นนะฮะ
จักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีแดง
ทะเบียนหนึ่งกไก่คควายสี่สี่แปดเก้านะฮะ
หลังเกิดเหตุยายโทรไปแจ้งตำรวจสพปากคลองรังสิตแล้วนะครับ
เพื่อให้ช่วยเร่งติดตามคนร้ายคนนี้นะครับ

เอาเผื่อท่านเป็นเจ้าของรถคันนี้ถ้าไม่ใช่ยังไงเนี่ย
ติดต่อสพปากคลองรังสิตนะฮะ

นะคะ เนี่ยเอามาใช้ก่อเหตุตรงนี้เนี่ยฮะผู้ชายคนนี้